ที่เราต้องสวมเกราะป้องกันกันไว้ก่อน
นั่นก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เขาบอกว่าเรามีทางเลือกทางนี้ทางเดียวแหละ
ในการที่จะป้องกันตัวเราและคนรอบข้าง ใช่ค่ะ

คือการสวมเกราะด้วยการรับการฉีดวัคซีนป้องกันนะครับ
เมื่อวานนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่า
เรื่องการฉีดวัคซีนจะต้องเป็นวาระแห่งชาติ
ส่วนคุณหมอคุณหมอจากหลายสถาบันการแพทย์

เริ่มออกมารณรงค์ให้คนไทยได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า

ดูทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนนะครับ

บอกว่าได้เสนอการฉีดวาระการฉีดวัคซีนเป็นวาระแห่งชาติ

การจัดหาการกระจายรวมไปถึงการฉีด
เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยโดยเร็ว
ขอเชิญชวนประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็ขอรับรองเลยว่าวัคซีนทุกชนิด

ได้รับการรับรองคุณภาพประสิทธิภาพความปลอดภัย
และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะฮะ
และขณะนี้มีการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลก
มีการฉีดวัคซีนไปแล้วหลายสิบล้านคน
รวมถึงผู้นำประเทศทั่วโลกและผมด้วยนะครับ

ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ

ก็จำเป็นจะต้องมีแพทย์ผู้ทำการประเมินความเหมาะสม
คอยเฝ้าดูอาการหลังการฉีดอีกด้วยนะครับ
ผมเองรวมทั้งคณะมตรีสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน
ต่างก็มีผู้ฉีดวัคซีนโควิดไปแล้ว
โดยไม่มีผลข้างเคียงใดในขณะนี้นะครับ
นายกออกมาพูดนะฮะก็จะมีประชาชน มั่นใจ
เชื่อมั่นตามที่นายกว่าเท่าไหร่ก็ตามไปนะฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นคุณหมอออกมาพูด
โดยเฉพาะนี่เป็นอาจารย์หมอทั้งนั้นเลยนะฮะ

ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลบรามาธิบดี

คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
นี่นั่งเรียงแถวกันเลยนะคุณนะ
ร่วมกันจัดรายการเสวนาหัวข้อผ่าวัคซีนโควิด สิบเก้า
เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการรับวัคซีน
ท่านเป็นผู้มนวยการศูนย์วิจัยคลินิก
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล

ยังไม่มีใครเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน
แต่ทุกวันนี้มีคนเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ประมาณ หนึ่งถึงสอง คนจาก หนึ่งร้อย คน

ดังนั้นกลัวอะไรมากกว่ากัน
กลัวโควิดต้องกลัวให้มากกว่ากลัววัคซีน
เข้าใจไหมไปฉีดวัคซีนกันเถอะ
อย่ากลัววัคซีนเลยเพราะคุณเป็นโควิด
คุณถึงตายได้แต่การฉีดวัคซีนยังไม่เคยมีคนตาย
คืออัตราการเสียชีวิตตอนนี้อย่างที่คุณสืบสกุลบอก
ว่าประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ถูกไหม เออในคนร้อยคนเนี่ยนะคะ ใช่ครับ

ส่วนผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีน
คนที่เกิดแผลพบประมาณหนึ่งในแสนคน
ส่วนคนที่มีอาการไข้ปวดบวมแดงร้อนพบประมาณ
โดยเฉพาะในคนหนุ่มสาวจะแสดงปฏิกิริยาของร่างกายต่อวัคซีน
ไข้สูงภูมิคุ้มกันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
โดยจะมีอาการประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้น
และร่างกายก็จะปกตินะครับ
คุณหมอกุลกัญญาจากทางสิริราชก็บอกด้วยนะครับว่า
ได้ให้พ่อของคุณหมออายุถึงเก้าสิบสองปีแล้ว
คุณพ่อหมอยังฉีดวัคซีนเลย
หลังจากที่คุณพ่อหมอฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นอะไรเลยไม่มีไข้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แข็งแรงตามภาษาผู้สูงอายุ
เท่ากับคุณหมอมั่นใจในการให้ผู้สูงอายุให้คุณพ่อไปฉีดเองเลย

ดังนั้นก็อยากจะบอกทุกคนให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านะครับ
ในวงเสวนาก็มีอาจารย์ยงผู้วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
คุณหมอยงออกมาพูดทุกวันออกมาโพสต์ทุกวันนะครับ
คุณหมอยงย้ำว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ครั้งนี้
จะแก้ปัญหาและยุติได้ด้วยวัคซีนอย่างเดียว
จะเห็นได้ว่าทั่วโลกทำไมจึงต้องไขว่คว้าหาวัคซีนกันนะครับ

จะต้องให้ได้ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านโดส
ถึงจะถึงจะยุติวิกฤตอันนี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเลยว่าวัคซีนเท่านั้น
ที่จะมายุติ ภัยพิบัติหรือโรคร้ายอันนี้ได้
ส่วนอาจารย์หมออีกท่านหนึ่งนะฮะเราก็ต้องเชื่ออาจารย์หมอท่านนี้
คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ก็บอกว่าสถานการณ์การประบาดของโควิด สิบเก้า รอบนี้
ที่สิริราชแทบไม่ไหวแล้วคุณหมอบอก
เต็มไม้เต็มมือนะฮะถ้าเราไม่ช่วยกันอัตราการเสียชีวิตก็จะก้าวกระโดดมากขึ้น
นี่คุณหมอประสิทธิ์บอกนะว่าตอนนี้เต็มไม้เต็มมือหมอแล้ว
แต่ถ้าเกิดเราปล่อยต่อไปเนี่ยมันจะล้นไม้ล้นมือแล้ว

ใช่นะครับการประบาดที่ผ่านมา
เราจะมีตัวเลขของผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

และในจำนวนนี้นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แต่คุณดูตัวเลขล่าสุดตัวเลขของการเปลี่ยนแปลง
คนที่ป่วยไม่มีอาการหรืออาการน้อยมันลดลงไปแล้วเหลือ

ดังนั้นคนที่มีอาการหนักก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ในจำนวนนี้นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ คือหนักมาก

แปลว่าเมื่อเรามีผู้ป่วยร้อยคน
เราจะมีคนอาการหนักสามสิบคน
ถ้าเรามีผู้ป่วยพันคนจะมีอาการหนักสามร้อยคน
และถ้ามีหลักหมื่นล่ะจะมีอาการหนักกว่า สามพัน คน

เนี่ยเพราะว่าตัวเลขผู้ป่วยของเราเนี่ยณตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยทุกวันเนี่ยนะคะคุณ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการลงทะเบียนขอรับวัคซีน
เหมือนกับว่าจากที่นำเสนอข่าวไปประชาชนเสพข่าวสารมากขึ้น
ประชาชนเองก็เหมือนจะตื่นตัวมากขึ้นนะคะ

ในเพจหมอพร้อมมีการเปิดเผยตัวเลขคนลงทะเบียน
อันนี้เมื่อแปดโมงเช้าวันนี้นะคะ
มีคนลงทะเบียนมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนคน
คือถ้าเกิดว่าเทียบจำนวนผู้ลงทะเบียนเมื่อวาน
เมื่อวานเรานำเสนอล้านหกหมื่นนะวันนี้ล้านเก้าแสน
แปลว่าในยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมีคน
ลงทะเบียนเพิ่มมาอีกสักประมาณ สามแสนคน

ใช่เมื่อวานไปล้านหกแสนแล้วก็พอของวันนี้นะ
ก็เป็นล้านเก้าก็มีคนลงทะเบียนเพิ่มอีกสามแสน
ใช่ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากฉีดวัคซีน

คือฉันไม่ได้เป็นผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
ฉันไม่ได้มีโรคเรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค

คือนายกรัฐมนตรีได้ให้กระทรวงสาธารณสุข
พิจารณาขยายกลุ่มเป้าหมายในการฉีดวัคซีน

ก็มีคนสนใจลงทะเบียนขอฉีดวัคซีน

ฉีดประมาณหนึ่งล้านหกแสนราย
แต่จริงเป้าเขาคือสิบหกล้านถูกไหม

เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการขยายเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะคะ

กลุ่มเสี่ยงหรือว่ากลุ่มคนที่ต้องทำงาน
ปะผู้คนแล้วก็โดยเฉพาะคุณครูด้วย
เพราะว่าเตรียมการไว้แล้วว่าจะเปิดเทอมกันในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
แล้วก็อย่างผู้ที่อยู่ในระบบขนส่งมวลชน
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง
หรือว่ากลุ่มพนักงานเก็บขยะปรายศนีย์

เขาก็จะขยายกลุ่มตรงนี้ด้วยนะฮะ
ด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายยกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับว่า
มติของที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
เห็นชอบนะครับในการเพิ่มประชากรวัยแรงงานระบบประกันสังคม
อีก สิบหก ล้านคนให้เป็นกลุ่มเป้าหมาย
ในการรับบริการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเพิ่มเติมด้วย
อันนี้ทางด้านของกระทรวงแรงงานก็ต้องรับไปนะ
ในการที่จะจัดสรรในการที่จะบริหารจัดการ
ว่า สิบหก ล้านคนในกลุ่มของประกันสังคม
จะดำเนินการให้ได้รับการฉีดอย่างไร
ลงทะเบียนกันอย่างไรฉีดกันเมื่อไหร่อย่างไร

อันนี้ก็ต้องจัดระเบียบออกมาให้ชัดเจนก่อนนะครับ